รายการร้องได้ยกกำลังซ่าค่ะ

ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะบอสใหญ่พี่บุ๋มบิมสามโทน
นำทีมนะคะก็พี่เอชายาพิธีกรค่ะ
คุณแซคชุมแพรฝนธนสุนทร

ซึ่งรายการร้องได้ยกกำลังซ่าเนี่ยค่ะ
ออนแอร์ทางไทยรัฐทีวีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ
เริ่มมีนาคมนี้บรรยากาศจะเป็นยังไง
พี่เอจะบวงสวงปังขนาดไหนไปฟังเลยค่ะ
บวงสวงเอาเลิกเอาชัยบอกกับเจ้าที่ครับ
แล้วก็บอกกล่าวท่านให้เป็นที่เรียบร้อย
เป็นรายการของเด็กที่มีความสามารถ

แต่สิ่งหนึ่งเลยที่พี่ชื่นใจมากนั่นก็คือ

ไปช่วยเหลือมูลนิธิบ้างช่วยเหลือชุมชนบ้าง

จันทร์ถึงศุกร์มีนาคมนี้มีแน่ครับ
ร้องได้ยกกำลังซ่า บรรยากาศน่ารักมาก น้องๆเด็กๆเนี่ยค่ะ ไปแข่งร้องเพลงกันนะคะอุ้ยน่าเอ็นดูเหลือเกินนะคะ ติดตามดูได้